สีสันข่าวเช้าไทยรัฐนะครับสบายๆนะครับ
ให้กำลังใจกับทีมปฏิบัติการค้นหา สิบสาม ชีวิตอีกเช่นเคย

กับสบายๆสไตล์สีสันข่าวเช้าไทยรัฐครับผม
จะเป็นอย่างไรนั้นเชิญชมได้เลยครับผม
คุณพ่อครับคุณพ่อตื่นได้แล้วครับ
และคุณพ่อล่ะครับยังหลับอยู่เลย

แล้วทำไมคุณพ่อเอาเชือกมาผูกที่ขาผมไว้กับแขนคุณพ่อล่ะครับ
แหมสุดยอดจริงทั้งพ่อและลูกเลยครับ
ผูกพันกันแน่นแฟน
พี่คนสวยครับพี่คนสวยอุ้มผมบ้างนะครับ
กระโดดจนเมื่อยขาแล้วครับ
แม่ไม่สนใจผมเลยครับ
เขาอยากอุ้มเขาอยากอุ้มนะครับ เมียวขังผมไว้ทำไมครับ
ดูสิอันนี้ลูกหมาทั้งหลายเลียฉันเลียฉันงานนี้ขอทปปบหน่อย
ลูกหมาทั้งหลายเลียฉันเลียฉันงานนี้ขอตะปบหน่อยลูกหมาเหล่านี้จะได้รู้บ้างว่าฉันคือแมวนะคะ

ส่วนนี่คือไข่นกอีมูลูกเขียวเหมือนผลไม้อโวคาโดเลยครับ
ตั้งกระทะขึ้นใส่น้ำมันลงไป
ตีไข่นกอีมูเปลือกไข่จะหนานิดนึงนะครับ
ลูกใหญ่มากพอร้อนได้ที่ไข่ขาวสุก
ก็เอาทัพพีขยายพื้นที่
เอาหัวหอมโรยลงไปเอาพริกไทยโรยตาม
เป็นอันจบขั้นตอนแม่หิวแล้วสิครับ
ถ้าเป็นแบบนี้นะทิศเป้ขอบอกคำเดียวว่า
อย่างนี้ก็แปลกดีนะครับ
โปรดติดตามตอนต่อไป